กระเป๋าพกเป็นงานผ้าที่ทำได้ง่ายจะแตกต่างกันที่การตกแต่ง
โดยเริ่มต้นด้วยการทำแบบขนาดกระเป๋าพกซึ่งมีรูปทรงคล้ายผลน้ำเต้าจำนวนสองชิ้น
แล้วเย็บด้วยด้นถอยหลังให้ผ้าติดสนิทกันทั้งสามด้านซึ่งต้องเย็บเว้นเป็นช่องสำหรับใช้เชือกรูดในการทำสายคล้อง
ต่อจากนั้นก็จะทำการตกแต่งหูผูก เพิ่มความสวยงามด้วยการตกแต่งผู้ห้อยด้านหน้าของกระเป๋าพก
รวมถึงตกแต่งเชือกที่รูดด้วยการร้อยลูกปัดหรือประดับด้วยหิน
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน